ไปดูบรรยากาศวันแม่ที่จังหวัดต่างๆกันบ้างนะคะ ที่ชลบุรีสวนนงนุชพัทยาค่ะ
ก็ได้จัดงานวันแม่แห่งชาติอย่างยิ่งใหญ่นะคะก็มีขบวนบุพชาติ
มีนักท่องเที่ยวชาวไทยต่างชาติให้ความสนใจไปร่วมงานมากมาย
ส่วนที่ร้อยเอ็ดค่ะคุณตาอายุเจ็ดสิบสองปีปั่นจักรยานไปถวายพระพรด้วยค่ะ
นายอนุสรแก้วกังวานผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
ข้าราชการทุกหมู่เหล่าลงนามถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพันศาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพัน
บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินบึงพลานชัยนะคะ
ในขณะที่ประกอบพิธีค่ะก็ปรากฏว่ามีนายมูลหมื่นหาวงอายุเจ็ดสิบสองปี ครับ
ได้จูงจักรยานมาเนี่ยนะคะ คุณตานะ มาพร้อมกับอะไรคุณ?
นี่เลยเขาเรียกว่าพุ่มใบตองนะคะมาเป็นพันพุ่มจัดมาอย่างสวยงามเลย
เพื่อที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลงนามถวายพระพรเนื่องในวันแม่ด้วย
นายมูลบอกว่าทุกวันพ่อและวันแม่ของทุกปีก็จะปั่นจักรยานออกจากบ้าน

ใช่ค่ะเรียกว่าบางทีข้ามจังหวัดเลยนะ

มาเพื่อลงนามถวายพระพรแล้วก็ทำแบบนี้มาสิบสองปีแล้ว
บอกว่ามีความสุขและภูมิใจที่ได้ทำ
และจะทำไปจนกว่าไม่สามารถที่จะปั่นจักรยานได้เลยล่ะ
ไปดูกันที่ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านโคกจักจั่นไทยรัฐวิทยา
ที่ตำบลบุ่งอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญกันบ้างนะคะ
แหมสมาชิกในชมรมศิษย์เก่าก็ชักชวนกันทำกิจกรรมค่ะ

และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
โดยการเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็ก
ด้วยการแต่งตัวเป็นเหล่าการ์ตูนแบบนี้ล่ะคุณ
คือเด็กเขาชอบพวกยอดมนุษย์ไง

แล้วพอเด็กเจอยอดมนุษย์ตัวจริงมาอยู่ข้างหน้า

เรียกทั้งรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะจากเด็กๆได้เป็นอย่างดี
สอนเด็กได้ด้วยนะ ใช่ว่าต้องทำดีต้องช่วยเหลือผู้คนเหมือนยอดมนุษย์นี่แหละ เด็กก็ตื่นเต้นนะนะ
เด็กให้เป็นฮีโร่ ถูกต้อง ไปดูกันต่อเลยนะคะ ครับ
เป็นกิจกรรมทำดีเพื่อแม่นะครับที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์จังหวัดเชียงรายนะครับ
ทีมแพทย์พยาบาลทำการผ่าตัดปลูกถ่ายไตให้กับนางอุไลสวยงามอายุ ห้าสิบสอง ปี
ซึ่งเป็นแม่ที่ป่วยด้วยโรคไตวายเรื้อรัง
กับนายยุทธศาสตร์สวยงามอายุ ยี่สิบแปด ปี
ลูกชายที่ได้สละไตให้แม่เพื่อเป็นของขวัญวันแม่
ข่าวนี้นี่โอ้โหหลายคนแชร์ในโลกโซเชียลเยอะมาก
ชื่นชมลูกชายคนนี้นะครับสละไตเพื่อแม่นะครับ
โอ้โห ยิ่งใหญ่นะนะครับ
ต่อกันเลยค่ะไปกันที่เพชรชบูรณ์นะคะ
ที่โรงเรียนเสรีศึกษาอำเภอชนแดน
ก็มีการจัดงานวันแม่แห่งชาติขึ้น
บรรยากาศคุณผู้ชมเป็นไปอย่างอบอุ่นค่ะ

เขาให้นักเรียนรุ่นพี่ที่สนิทกันมาเป็นแม่แทน

เพราะว่าแม่ของตัวเองเสียชีวิตไปแล้ว
หลังจากนั้นพอให้รุ่นพี่มาร่วมพิธีแบบนี้เนี่ยแหละนะคะ

ทำให้ผู้ปกครองรวมถึงเพื่อนที่มาร่วมงาน
ทราบซึ้งน้ำตาซึมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ

แล้วก็คู่อื่นคู่แม่ลูกอื่นก็โอ้โห

ความสุขความประทับใจที่สวนนงนุษย์พัทยาชนบุรีนะคะ
นี่เขาจัดยิ่งใหญ่ในทุกกิจกรรมเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะงานนี้ก็มีนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติ

การนำช้างพังหยกวัยสิบเอ็ดปี
มาโชว์ตะวัดปลายงวงวาดรูปต้นไม้บนผืนย่าเขียวขจี

จากนั้นก็มีการรำการแสดงอย่างอ่อนช้อยงดงามแบบนี้แหละค่ะ
สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมโดยเฉพาะนี่แหละไฮไลท์ของงาน

ช้างพังใบเตยวัยสิบเอ็ดปีนะคะ
ก็ได้ตะวัดปลายงวงเขียนข้อความด้วย
เขียวทั่วไทยถวายราชินีนี่
เป็นไงอ่านชัดเจนชัดเจนเลยนะคะ
ก็เป็นการที่จะกระตุ้นรณรงค์ให้คนไทยทุกคนหันมารักษาป่า
หวงแหนป่าร่วมกันสร้างความดีถวายแม่ของแผ่นดินนั่นเองนะคะ
เป็นบรรยากาศสวยนะคะในแต่ละพื้นที่